มสองฮะอันนี้ปฐมปสองแล้วอยากกินชาบู

คือชาบูมื้อหนึ่งก็น่าจะสามร้อยนะ

กินชาบูบางคนขอตังค์พ่อแม่ใช่ไหม
แต่เด็กสองคนนี้เก็บตังค์เอง

วันละหกสิบบาทจนนี่ค่ะ

เอาแล้วร้านนี้แล้วมันเป็นข่าวยังไงคุณน้ำแข็ง

ร้านชาบูชาบูบายภูเก็ตบอย
เนี่ยน้องผู้ชายสองคนนั้นน่ะ
ที่มานั่งสั่งชาบูกินอะ
เห็นไหมพนักงานดูแลน้องอย่างดีค่ะ
เจ้าของคลิปน่ะเป็นคือ
ของคลิปเขาถ่ายเขาแอบถ่ายเอาไว้แล้วเอามาโพสต์บอกว่าไปกินชาบูกับแฟนไปถึงโต๊ะแรกเลยสักพักนึง
น้องก็บอกว่าคนละสี่ร้อยครับ
เก็บตังค์เก่งไว้เฮ้ย เออ ใช่ แล้วพนักงานก็เลยโทรหาเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านบอกว่าไงรู้ไหม คิดราคาคนละสองร้อยเท่านั้น
จากหัวละ สองร้อยแปดสิบเก้า แล้วก็ refill น้ำอัดลมให้ฟรี
คือปกติสองแปดเก้าจะได้แบบเหมือนกับชาชามะลิเฉย
ยังไม่ได้รวมแบบน้ำเครื่องดื่มอื่นอื่นนะคะพนักงานในร้านอะ
บริการน้องดีมากดูแลใส่ใจคอยถามตลอดเลย
แล้วก็ถามคุยกับน้องตรงอะไอ้หนูที่บอกเอาตังค์มาคนละสี่ร้อยอะ
ขอตังค์พ่อแม่มาเหรอน้องก็บอกว่าอ๋อเก็บตังค์วันละหกสิบครับ
เอามากินชาบูอยู่ปอะไรแล้วลูกปสองครับเนี่ย
พอคลิปแชร์ออกไปแล้วเจ้าของทางชาวโซเชียลค่ะ
เขาก็มาชมทางเจ้าของร้านชมพนักงานด้วยนี่คนดูแปดแสนกว่าวิวแล้วนะ
อย่างที่บอกว่าร้านนี้เผื่อใครอยากจะแวะไป
ชาบูชาบูบายภูเก็ตบอยค่ะอยู่ที่ตำบลตลาดเหนือที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
ซึ่งพนักงานที่ร้านคนนี้คนอายุสิบเก้าเมื่อกี้ค่ะ คือคือชื่อคุณพิชิตชัย
เขาก็ดูแลน้องบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์
เงินที่น้องเตรียมมาจริงกินชาบูได้ตามปกติแหละ
แต่พอเห็นน้องแล้วเอ็นดูก็เลยรีบโทรหาเจ้าของร้าน
แล้วเจ้าของร้านก็ใจดีค่ะลดราคาให้ด้วย
เจ้าของร้านชื่อคุณพิมพัชราพรมงคลพจนันค่ะ

แล้วเห็นน้องนั่งกินชาบูแบบมีความสุขรู้สึกหัวใจพองโตเลย
คือน้องรู้จักคุณค่าของเงิน
แล้วรู้จักการอดออมรู้จักการรอคอย

นี่แหละคือแม่เดี๋ยว

แล้วถ้าสมมุติเกิดงั้นทำไมไม่ให้น้องกินฟรีล่ะ

ไม่นั้นน้องจะรู้สึกว่าเฮ้ยผมไปบอกที่ร้านไหนว่าแบบผมอยากกิน
เจ้าของร้านคงจะสงสารแล้วคงจะให้ผมกินฟรี

เจ้าของร้านหน่อยค่ะ ถ้าเราให้น้องเขาทานคือเขาจะไม่รู้จักคุณค่าของเงินตอนแรกก็มีความรู้สึกเสียใจนะบอกเฮ้ยทำไมเราไม่ให้น้องเขา
เกลือ แต่เรารู้สึกว่าถ้าน้องทาเกลือ น้องก็จะไม่รู้จักคุณค่าของการใช้เงิน ว่าทุกอย่างเราต้องใช้เงินเราเราอยากได้อะไรถามในใจว่าเสียใจไหม เสียใจค่ะโทรไปหาลูกว่าน้องมุกเนี่ย แม่เสียใจจังทำไมแม่

เราก็เก็บหอมรอมริบ

พี่เลือกว่าพี่จะให้คนไหนยังไง
โอ้สุดยอดผมว่าข่าวนี้ดีทุกคนใช่